และเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นะคะนางสาวเฟื่องระดาสรานีสงวนเรือง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกาศของไทยรัฐทีวี
ขับร้องและถ่ายทำคลิปด้วยตัวเองในบทเพลงในหลวงของแผ่นดินไปติดตามกันเลยค่ะ
ท่ามกลางความมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอ
มือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
ทรงพระเป็นผู้เมตตา
ช่วยนำชาวประชา ทั่วอาณาไกลไกล
เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็น
หลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายใน
ว่าวันพรุ่งนี้
ในหลวงคุณแผ่นดิน
หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน
ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่ง
ในหลวงคุณแผ่นดิน
สรานีก็โพสต์คลิปบทเพลงนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นะคะ มีข้อความขออนุญาตร้องเพลงนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณา
คุณอย่างหาที่สุดมิได้ แม้ไม่ใช่นักร้องอาชีพ และห่างหายจากการร้อง
เพลงไปนานแต่ตั้งใจร้องเพลงนี้
ถวายแด่พระองค์ผู้เป็นในหลวงของแผ่นดิน
พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะ